แต่ในสื่อเนี่ยนะครับก็พอรู้รายชื่อแล้วว่าถ้าเป็นโปรไลเซ็นต์ที่เพิ่งจะอบรมจบเนี่ย
หนึ่งนั้นมีพี่โก้ด้วยนะครับแล้วก็พี่โก้ก็เคยทำงานชุดใหญ่แล้ว

สวัสดีครับพี่ซิโก้ครับอยู่ในสายนะครับ

คือเราลงในโซเชียลมีเดียก่อนเหมือนกันสักพักนะครับ

เลือกโค้ชในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีสิบเก้าปีถึงสิบหกปี

ซิโก้ก็อยู่ในโผล่แล้วก็สมาคมก็พูดเองนะครับว่า

พี่ซิโก้มีโอกาสพูดคุยกับทางพี่เฮงนอกรอบไหมครับ
ยังไม่ได้คุยครับเพราะว่าก็เรียนอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วนะครับครับ

ถ้าพี่เฮงเขามาแบบทาบทามพี่โก้สนใจไหมเอ่ย

โค้ชเอาเป็นว่าโค้ชไทยหลายคนต้องมีฝีไม้ลายมือนะครับนะ

ตัวพี่โก้อะ เขาติดต่อมา

หัวเราะก่อน ครับ อะงั้นเอางี้ ถ้าถ้า

คือมีสิบหกปีสิบเก้าปี
แล้วก็ยี่สิบเอ็ดปีที่ยาวถึงยี่สิบสามด้วยนะครับ
คือพี่โก้เคยบอกครั้งนึงว่าถ้ามีโอกาสจะทำเยาวชน

มันขึ้นอยู่กับกรอบวิธีการมากกว่าเนอะ
แต่ตอนนี้เนี่ยพี่คงพูดอะไรมากไม่ได้
มันก็มีหมดแหละนะแต่ตอนนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า
มันต้องให้สมาคมพิจารณาใน
ในแนวทางของระบบของบอลไทยจริงจังก่อนว่าเป็นยังไง
วันนี้เนี่ยเราเราเพิ่งเห็นแค่ภาพของฟุตบอลชุดยี่สิบสามปี
นะแต่ชุดใหญ่ของเราเนี่ยก็ยังไปเล่นเอเชียนคลับอยู่นะ
ส่วนรุ่นอื่นเองเนี่ยนะครับก็ยังวางแนวทาง
อันนี้มันเหมือนกับพวกเราพูดคุยกันเองซะมากกว่า
ในส่วนตัวของมิโก้แล้วเนี่ยนะก็คิดว่า
ในสมาคมเขาคงมีธงเขาคงมีอะไรปักไว้แล้วนะครับนะ
ก็คิดว่าจริงแล้วอย่างที่พี่บอกแหละนะ
ค้ชในเมืองไทยเองนะนะทุกคนที่เป็นโค้ชคนไทยเนี่ยนะ
อยากทำงานให้ประเทศชาติอยู่แล้วทุกคนอยู่แล้วนะครับนะส่วนส่วน
แต่ว่าเป็นใครนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ครับ ครับ
ช่วงนี้จบโปรไลเซ็นต์มาก็มีหนึ่งประเด็นเหมือนกัน

หรือว่าในอนาคตก็ตามอาจจะกลับมาแต่ว่ามีสโมสร
มีความเป็นไปได้ไหมครับที่อาจจะไปทำงานกับ

มันยังมันยังต้องโลดเล่นไปอีกหลายปี
ฉะนั้นฉะนั้นเราคงไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะครับ
ก็คือพี่โก้เองก็ เพิ่งอบรมมานะครับ
ฉะนั้นนะเราก็ให้ให้ให้ให้เวลานะครับนะ

มันได้รับศาสตร์ได้ความรู้ได้เทคนิคอะไรเพิ่มมากขึ้นบ้างไหมคะ
สิ่งที่เราเรารู้ในสนามเนี่ย
เราเราเราแทบจะไม่ยังไม่ยังยังมีอะไรที่ขาดเยอะมากเลยอะ
เออถ้าเรารู้อย่างนี้นะ เรา คงแก้ไขสถานการณ์นี้ได้เออครับ
ถ้าเราถ้าเราได้ถูกฝึกมาก่อนหน้านี้นะ
เราคงสิ่งนี้คงไม่เกิดขึ้นนะ
มันเป็นการทำงานร่วมกับคนอื่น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

เขาเริ่มซ้อมชุดนี้มาตั้งแต่ปีสองพันเจ็ด นะ ครับ
แล้วเขาก็ส่งแข่งซีเกมมาเรื่อย

ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเราเองเนี่ยนะ
เราจริงๆนะถ้าเราเตรียมความพร้อมดีเนี่ยเราก็สามารถที่ ไปสู้เขาได้อีกฉะนั้นฉะนั้นเราคงไม่อยากเห็นแฟนบอล ชาติอื่นนะมาฉลองบ่อยๆหรอกนะเราก็อยากให้ทีมชาติไทยฉลองเหมือนกันนะครับ ครับ ขอบพระคุณพี่ ค่ะ

เพราะว่าพี่ซิโก้เป็นหนึ่งในคนที่เคยทำงานในจุดสูงสุดของทีมชาติมาแล้ว
ดังนั้นก็พอถามได้คำตอบว่าแน่นอนถ้าติดต่อมาก็อยากทำ

เนื่องจากว่าต้องรอสมาคมติดต่ออย่างเป็นทาง

ไม่ใช่ว่าเราจะไปบอกถูกไหมแต่ว่าเราถามแล้วเขาก็ตอบกลับมาได้ดีมาก
ก็คงมีโอกาสถ้าเกิดว่าสมาคมชัดเจน